คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องร้อนมาดูเรื่องรักกันหน่อยดีกว่านะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนรวยๆเนี่ยเขาเกิดวันเดียวกันแบบนี้หรือเปล่านะคะกับคู่รักคู่หวานนี่เลยพี่อ้ำพัชราภานั่นเอง
ตัวโพกหวานใจของซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชรภา
ตัวแม่คุณอ้ำพัชราภาถึงจะไม่เคยได้ยินจากปากว่าเป็นแฟนกันก็เถอะ
แต่แบบว่าทุกคลิปทุกความรู้สึกตอนนี้มันพรั่งพลูซะเหลือเกิน
คุณผู้ชมดูเค้กวันเกิดของเขาซะก่อน

ตัวหนังสือเขียนว่าโพกเป็นภาษาไทยนะจ๊ะ
แล้วเมื่อวานนี้เขานัดทานข้าวกันที่บ้านไงคุณ
พร้อมหน้าพร้อมตาไม่ได้ไปกันสองคนนะจ๊ะ
มาพร้อมครอบครัวใหญ่ค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายนะคะ
แล้วพี่อ้ำเนี่ยเขาก็ได้โพสต์โวยพรวันเกิดไฮโซโพกบอกว่า
มีความสุขมากนะคะแล้วก็เป็นแบบ

เขาเรียกกันอ้วนอะไรอย่างนี้

ยสารไหมหรือว่าพรีเวดดิ้งอะไรอย่างนี้

ไฮโซโพกเขาก็โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว

แล้วก็เขียนแคปชั่นกล่าวขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมใน

คือเข้ากันได้กับครอบครัวของไฮโซโพกมาก
คือพี่อ้ำมาวินแล้วยืนหนึ่งไม่มีใครเทียบแล้วตอนนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้คุณพ่อของคุณพกนี่นะคะ

พร้อมกับช่อดอกไม้สีแดงในวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
ถ้าพ่อไม่ชอบแล้วจะโพสต์ทำไม
ใช่อย่างนี้เขาต้องไฟเขียวกันทั้งบ้านแล้วแหละ

บอกว่าเหนียวแน่นหนึบแล้วครอบครัวนี้
อีกสักพักคงจะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วแหละ

นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทองแผ่นเดียวกันเมื่อไหร่นะจ๊ะ
สำหรับเซ็กซี่ตัวแม่อย่างเมพิชชนาธิ

แฟนนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์

และดอกกุหลาบช่อโตรวมไปถึง
ของขวัญสุดพิเศษการ์ดอวยพรที่ฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาทำเองกับมือมาเซอร์ไพรส์

พร้อมกับแคปชั่นน่ารักเรียบง่ายบอกว่า

เพื่อนที่ดีที่สุดแฟนที่ดีที่สุด

รวมไปถึงเพื่อนซีอย่างพี่อ้ำพัชราภาด้วย

ก็เห็นจะเป็นโมเมนต์ตอนที่ฝ่ายชายเปิดกล่อง

เป็นชุดสูตรกุชชี่สีเขียวทั้งตัว
งานนี้ทำเอานุ่มบิ๊กถึงกับต้องแบบว่า

ใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันแบบชิล
ใช่ไงจะใส่วันไหนก็ใส่ได้ ยังไงก็ต้องชอบอะเดี๋ยวให้ดู
ลิปกันหน่อยค่ะ มีกางเกงด้วยเปิดดู จริงเหรอ โอ้โห โอ้โห ซื้อสูททีไร
ใส่ง่ายทุกทีเลยค่ะ ใส่ได้ทุกวันเลย ชอบชอบมากชอบมาก ชอบไหม เออ

ว่าแฟนซื้อให้ยังไงก็ใส่แน่นอน

ของขวัญที่เห็นปุ๊บจำได้ปั๊บเลยรู้เลย
ว่าใครซื้อให้ เออนะคะ
เอาเผื่อใส่มางานไทยรัฐก็ได้คุณ